กลับมาช่วงนี้นะคะข่าวเย็นไทยรัฐพาคุณผู้ชมไปที่วัดสนามชัยจังหวัดอ่างทองกันหน่อยนะคะมีเรื่องมีราวกันเกิดขึ้นค่ะถึงขั้นตำรวจต้องเข้าไประงับเหตุเลยนะคะแต่ว่าเคราะห์ดีไม่มีเหตุการณ์บานปลาย ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตเป็นเหตุการณ์กรณีที่พระลูกวัดไม่พอใจเจ้าอาวาอืมๆสเนื่องจาก ว่าเจ้าอาวาสเนี่ยคือท่านเองก็หวังดีนะคะ บอกว่าค่าไฟแต่ละเดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนของวัดเนี่ยมันเยอะเพราะฉะนั้นเรามาช่วยกัน ค่ะ ค่ะ
หน่อยไหมมาช่วยกันประหยัดอย่างเรื่องของการทำวัดเช้าเย็นเนี่ยเอาแบบนี้ไหมไม่ต้องเปิดแอร์ตอน ที่ทำวัดเช้าเย็น ก็เลยเนี่ยค่ะผู้ชมทำให้พระลูกวัดรูปหนึ่งเนี่ยไม่พอใจประกอบกับเจ้าอาวาสเองเนี่ยไปขอกุญแจศาลาวัดเนี่ยคืน เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นทำให้พระทั้งอืม ค่ะ ค่ะ สองรูปเขาก็เลยมีปากเสียงกัน
เนี่ยนะคะวันนี้ตำรวจภูธรเมืองจังหวัดอ่างทองก็ได้รับแจ้งนะคะว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันระหว่างพระลูกวัดกับเจ้าอาวาสแล้วก็กรรมการวัดสนามชัยตำบลตลาดหลวงก็เลยส่งส่งตำรวจเป็นชุดป้องกันและปราบปรามเข้าไปช่วยระงับเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท
พอไปถึงคุณผู้ชมอย่างภาพที่เห็นเลยนะคะไปพบพระมหาสง่าเป็นเจ้าอาวาสวัดสนามชัยกำลังต่อว่าพระลูกวัดก็คือพระนเรศ ที่ไปใช้วาจาที่ไม่สุภาพแล้วก็ ให้ของลับกันด้วยเนี่ยนะคะพระลูกวัดไปให้ของลับกับเจ้าอาวาส ถามว่าทำไมก็อย่างที่ฉันบอค่ะ อืม กไปก็คือไม่พอใจที่เจ้าอาวาสไปยึดกุญแจศาลาสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและอีกประเด็นหนึ่งที่พระลูกวัด ราย
ก็คือรูปนี้ไม่พอใจก็คือ มีการตั้งข้อสังเกตว่า
เอ๊ะทำไมเจ้าอาวาสเนี่ยต้องมอบหมายให้ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
มาช่วยดูแลจัดการบริหารภายในวัดช่วยทำความสะอาดวัด
โดยเฉพาะสาลาที่เขาทำวัดเช้าเย็นกัน
ค่ะซึ่งผู้หญิงคนที่มาช่วยทำความสะอาดก็ไม่ได้เป็นใครที่ไหนนะ
เธอบอกว่าเธอเป็นแม่ของหนึ่งในกรรมการวัด
ก็เลยอยากจะมาทำบุญอยากจะเข้ามาช่วยเหลือวัด
ก็มาช่วยทำความสะอาดมาช่วยดูแลสาราวัด
ซึ่งเอาไว้ใช้ทำวัดเช้าทำวัดเย็น
ก็ไม่ได้เป็นคนอื่นคนไกลไม่ได้มีนอกมีในอะไร
มาช่วยช่วยความด้วยความบริสุทธิ์ใจ
ค่ะและทีนี้เธอก็มีข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟ
ที่ไปเปิดแอร์ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นในช่วงของการทำวัด
เธอเอาข้อมูลนี้ไปบอกเจ้าอาวาส
นี่ไงนี่ไงก็เลยทำให้พระลูกวัดไม่พอใจ
ใหญ่เลย อ่าเรื่องนี้เนี่ยก็

ตำรวจเนี่ยถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย

เจ้าอาวาสบอกว่าด่าจริง
แต่ไม่ได้ออกชื่อนะว่าด่าใคร

เขามาขอกุญแจสาราวัดสวดมนต์เนี่ย

ซึ่งก็คือพระลูกวัดเปิดไฟ

สวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วก็ทำวัดเย็น

แสดงความคิดเห็นด้วยบอกว่าสวดมนต์

มีแต่โยมผู้หญิงคอยมาจัดการดูแล

ไม่เหมาะสมที่จะมาจัดการเรื่อง

ผู้หญิงมาจัดการเรื่องนี้นะคะ

ก็คือพระนเรศค่ะ เรื่องของเรื่องนะมัน พระ ติดอยู่ที่ ฟังว่าขอให้เขาแก้ตัวของเขาก่อน อันนี้แก
อยู่ไขไขอยู่ทุกวันแล้วมาวันเนี้ยเขาเอากุญแจคืนเนี่ยกุญแจที่เนี่ยที่เนี่ย แต่พระก็เลยมันทนไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เออได้อยู่ สั่งผม ยิโยมอ้าว
ไม่เอ่ยชื่อทำไมอะ เออ ผมอาจจะให้ หมาแมวก็ได้โยมผมไม่เอ่ยชื่อมีผมผมพูดผมยอมรับว่าผมให้จริงผมไม่สำรวมจริงแค่แค่คำเดียว มันนานเลยไง อะไรนะแล้ว แล้วหลวงหลวงพี่ว่าอะไรนะ มันมีเรื่อง
ภาระโบสถ์ให้ อ่าแล้วนี่จะ
ทำวัดให้อยู่
พอหลังเขาไปคบกับ ไอ้หมอนี่ก็เลยเปลี่ยนนิสัยไปไป
ว่าจะไปเอาผู้ใหญ่มา มาจัดการผมบอกไปเอามาให้เร็วๆเลยไปเอามาเลย ผมมีความผิดอะไร
ท่านก็ถามว่าผมมีความผิดอะไรนะคะคุณผู้ชมฟังจากปาก
เจ้าอาวาสแล้วฟังจากปากพระลูกวัดแล้ว
ทีนี้มาฟังจากปากกรรมการวัดสนามชัยกันหน่อยนะคะ
ก็คือนายเล็กพอเนรอายุสามสิบเก้าปีก็ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ด้วยนะ
บอกว่ากรณีพระนเรศมีพฤติกรรมไม่เหมาะสม
ใช้คำที่ไม่สุภาพต่อว่าเจ้าอาวาส
แล้วก็ต่อว่าพระนเรศที่ไม่สนใจช่วยเหลืองานที่วัด
โดยกรรมการวัดคนนี้บอกว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายของวัด
โดยเฉพาะค่าน้ำค่าไฟ มีค่าใช้จ่ายส่วนนี้เดือนละกว่า หนึ่งหมื่น บาท
เงินส่วนนี้ที่ต้องไปจ่ายเนี่ยคุณผู้ชมต้องนำเงินมาจากกระถิ่นที่เป็นรายได้
ปีละกว่าสองแสนบาทมาใช้จ่ายเอาไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เพียงพอค่ะ
ถ้าเกิดว่าค่าไฟมันตกเดือนละ

เดือนก็แสนสองแต่ว่ารายได้จากกระถิ่นเนี่ยคือมัน
แล้วส่วนอื่นที่ต้องไปใช้จ่ายอีก คือมัน ไม่พอไงคะ ใช่ ๆ ค่ะ
เจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่าช่วยกันประหยัดแต่

หลังจากที่ตำรวจเข้ามาระงับเหตุนะคะ
ก็ทำให้พระลูกวัดแล้วก็เจ้าอาวาสต่างคน
ก็ต่างแยกย้ายกันกลับกุฏิ
แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นนะคะ